แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมครับใครจะไปเชื่อฮะ
ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยนะมันมีความเชื่อนะ
ทั้งที่ตอนถ่ายถ่ายแต่ต้นไม้
คนอยู่ ค่ะ เออที่จังหวัดสุรินทร์
มีแบบนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวไปลองดูหน่อยฮะ
นี่ฮะตอนนี้พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปนะครับ
ชาวบ้านต่อคิวกันมากราบไหว้เลยครับ

ที่นี่ครับที่บ้านลำพงตำบลสำรงทาบจังหวัดซูรินทร์
มาดูอะไรเล่าต้นยูคาลิปตัส
ที่ชาวบ้านเขาเล่าขานว่าต้นนี้มีเรื่องประหลาด หลบซ่อนอยู่ โอ้ยมันหลบซ่อนยังไงอะ คือผมเล่าแบบนี้แล้วกัน มีชาวบ้านเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้มี อ๋อ ค่ะ ยังไงเล่ามา
จรผ่านมาบนถนนเส้นนี้ แล้วก็เห็นผู้
คือขายรูปต้นไม้เนี่ยแล้วมันเห็นเป็นเงาเนี่ยเงาเมื่อคู่
เห็นเป็นรูปหญิงสาวคือไอ้เงาเนี่ยมันดูเป็นรูปผู้หญิงมากเลยอะ ก็เลยแบบเออมีความเชื่อว่าอาจจะมีวิญญาณของหญิงสาวสิงสถิตอยู่ในต้นยูคาลิปตัสต้นนี้หรือไม่
แล้วยิ่งเชื่อมากไปกว่านั้นเพราะว่ามีชาวบ้านหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเคยเห็นผู้หญิงเนี่ยนะครับเป็นหญิงสาวใส่ชุดสีขาวบ้างบ้างก็เป็นชุดสีชมพูหรือบางทีหนักกว่านั้น

เห็นผู้หญิงจูงมือเด็ก

หนีเลย เอ้าแต่
เห็นแล้วนะเห็นเนี่ยภาพคล้ายๆภาพวาดคือมันเป็นร่องรอยดำๆเป็นเงาๆเป็นภาพเลยคล้ายๆกับหญิงสาวแบบนี้เขาก็เป็นความเชื่อเนาะ
น้ำมนต์มาสาดแล้วก็มายกมือกราบไหว้
แล้วก็มาจุดทูบจุดเทียนขอเลขเด็ดจากต้นยูคาลิปตัสต้นนี้
บอกแล้วกันว่าได้เลขอะไรแต่บอกเลยว่าชาวบ้านเขาได้ไปหลายเลข
เพราะฉะนั้นแล้วแต่บุญกรรมวาสนาส่ง
แล้วก็เรื่องนี้ต้องย้ำว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านในท้องถิ่นนะ
จริงต้นยูคาลิปตัสนี่ไม่ค่อยมีเรื่องแปลกให้เราได้เล่าสู่คุณผู้ชมฟัง
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมอ่านข่าวเกี่ยวกับต้นยูคาลิปตัสศักดิ์สิทธิ
เรื่องความเชื่อมาก็เยอะนี่เพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกันว่า
ยูคาลิปตัสมีความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของต้นไม้นี้ด้วยนะคะ
เป็นความเชื่อคุณผู้ชมนะใครว่ายังไงก็แล้วแต่เขา
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ต้นยูคาลิปตัสจริงก็คือมีประโยชน์
ให้กับคนในชุมชนได้ด้วยนะจ๊ะ